ถ้ายังคิดไม่ออกนะว่าจะกินอะไรดี
คิดคิดคิดคิดจนปวดหมอง

ก็มาดูนี่เลยเดี๋ยวผมจะมีแนะนำ

โอ้โหบอกเลยนะมันไม่เหมือนที่อื่น
มันเป็นรูปแบบที่มันไม่เหมือนใครจริง

ซึ่งมันมีรูปแบบไหนแล้วมันทานได้จริงหรือเปล่า

เอ๊ะนี่มันเค้กหรือข้าวหมูทอดกันล่ะเนี่ย
ที่แท้มันคือเค้กหมูทอด

โดยการใช้ข้าวเหนียวมาแบ่งเป็นชั้นแบบนี้
แล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยข้าวเหนียว
ด้วยหมูทอดรสชาติกลมกล่อม
ก็เลยออกมาหน้าตาเหมือนกับขนมเค้กแบบนี้นี่แหละค่ะ
จนกลายมาเป็นที่มาของเค้กหมูทอดจ้า
สำหรับใครที่เบื่อกับการฉลองวันเกิด
ด้วยขนมเค้กธรรมดาธรรมดา
ลองเปลี่ยนมาเป็นเค้กหมูทอดของร้านหมูทอดเบรกแตกนี้ดูนะคะ
รับรองเลยว่าวันเกิดของคุณ
จะเต็มไปด้วยความสุขอย่างแน่นอน

หลายคนก็ต้องนึกถึงซูชิที่มีหน้าเนื้อปลา
วางอยู่บนข้าวใช่ไหมล่ะคะ
แต่ซูชิที่จะพาไปกินวันนี้นั้น
บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เพราะเป็นซูชิพันธ์ไทยจากร้านหมีไรกิน

ผสมผสานลักษณะของซูชิญี่ปุ่น
รวมกับรสชาติอาหารแบบไทย

จนเกิดเป็นเมนูฟิวชั่นขึ้นมาแบบนี้ล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซูชิหน้าปลาทู

ใครอยากลองเปิดประสบการณ์ใหม่ในการทานอาหารไทย

แซ่บกันต่อกับเมนูสุดแปลก

จะอร่อยลงตัวได้แบบนี้
กับเมนูส้มตำเย็นจากร้านตำเย็น
เป็นเมนูที่แซ่บนัวอร่อยจนต้องยกนิ้วให้เลยล่ะค่ะ
เป็นการผสมผสานส้มตำธรรมดาธรรมดา
ราดด้วยน้ำส้มตำที่แช่แข็งจนเป็นเกล็ดหิมะ
โหยเห็นแล้วจี๊ดเลยจริง
มาลองคลายร้อนด้วยเมนูแซ่บฉบับเย็นเจี๊ยบแบบนี้ดูนะคะ
รับรองเลยว่าจัดจ้านถึงใจแน่นอนค่ะ
คราวนี้มาปิดท้ายด้วยของหวานกัน
บอกเลยว่าสายไอศครีมห้ามพลาด

พร้อมสนุกไปกับภาพลักษณ์ของไอศครีมที่ไม่เหมือนใคร
ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมรูปทรงผลไม้ต่าง
ที่รูปรสกลิ่นเหมือนของจริงทุกประการ
ความคิดสร้างสรรค์ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ
เพราะยังมีไอศครีมข้าวเหนียวมะม่วง
ไอศครีมทงคัตสึไอศครีมสเต็ก

ที่คิดเอามาเพื่อเอาใจคนรักสุนัขโดยเฉพาะค่ะ
ใครที่เบื่อไอศครีมหน้าตาธรรมดา
ลองเปลี่ยนมาเป็นไอศครีมที่เต็มไปด้วยไอเดียมากมายแบบนี้ดูนะคะ
รับรองว่าคุณจะอิ่มทั้งท้อง
และก็มีความสุขกับความน่ารักช่างคิดของไอศครีมตรงหน้าแน่นอนค่ะ

คือมันชวนกินจริงนะแล้วมันเป็นรูปลักษณ์การเสิร์ฟที่มันไม่ธรรมดา

ใช่มันเป็นไอเดียการเสิร์ฟหรือว่าเป็นไอเดียจุดขายของแต่ละร้าน
เพิ่มแบบว่ามูลค่าเพิ่มความแตกต่างขึ้นมา

ส้มตำที่เขาแบบว่าขูดเหมือนเป็นเกล็ด

บิงซูส้มตำเหรอ เป็นส้มตำเย็นน่ะ ใช่
ไม่เคยกินแบบนี้เราก็จะไม่กินเผ็ดแล้วใช่ไหม

ไม่แน่ใจเหมือนกันใครเคยลองทานส้มตำเย็น
บอกกันมาได้เหมือนกันนะจ๊ะคุณผู้ชม
ไอเดียอะไรก็ส่งกันมาได้แบบนี้แหละ